กว่านะคะเปิดข่าวมาต้องคึกคักค่ะกับซุปตาคนนี้นะคะ

เมื่อวานนี้นะคะมาพร้อมกับสองพระเอกดังค่ะโตโนภาคินครูเต้ยอภิวัฒน์
เปิดตัวหนังส้มปะหน่อยคุณผู้ชม
หลีเต้นแบบนี้เลยค่ะ โอ้อลังการมาก
ทีปีหนนะคะจะได้เห็นพี่หม่ำของเรานะคะจับไมค์ร้องเพลงแดนเซอร์อลังการงานสร้าง
ดิฉันแบบโอ้โหไปงานอยากโยกตามเอ้ยจำเบิดจำเบิดจังสี่เลย
รู้อยู่นะเธอเต้นหน้าห้างฉันก็จะเห็นเงาเธออยู่นะจ๊ะ
การมากนะคะขณะที่โตโน่ไม่ยอมแพ้ค่ะ
ทั้งร้องทั้งโยกประชันครูเต้ยสุดหล่อเรียกเสียงกรี๊ดสนั่น
หล่อก็หล่อแล้วเธอ
แต่ความละมุนความเสียงดีมันสนุกจริงเมื่อวานค่ะ
เอาเป็นว่าไปอุดหนุนหนังพี่หม่ำกันนะคะสามสิบธันวานี้กับหนังส้มปะน้อยนี่
เรื่องนี้สนุกแน่นอนโอ้โหแล้วก็เรื่องนี้ที่สำคัญพี่หม่ำเล่นเป็นพศ
พระสงฆ์กำลังฮิตไงรับประกันความฮาแน่นอน
พี่หม่ำโอ้โหดราม่าเยอะมากค่ะถามเลยพี่หม่ำปิดตำนานจริงหรือเปล่า
ม่ำเท่งโหน่งชิงร้อยอะมีข่าวบอกว่ามีอะไรนะช่างภาพโพสต์บอกวันสุดท้ายแล้วผมเสียใจมาก
หม่ำบอกว่าอยากจะตีมือช่างภาพจริงเข้าใจผิดไม่ได้ปิดตำนาน
คือเป็นเทปสุดท้ายของปี เดี๋ยวเขาจะปรับโฉมปีหน้านะคะ
ถามพี่โหน่งอีกพี่โหน่งมีดราม่านะพี่โหน่งช่าช่าคุณผู้ชมมีดราม่าว่าเนี่ย
ภาพนี้เลยแกไปออกรายการเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีภาพแกแต่งหญิงนะคุณผู้ชม
กลายว่ามีชาวเน็ตเข้ามาถล่มบอกว่าพวกตลกก็เป็นแบบนี้แหละชอบมาถือสาแต้องแต้อัง
แหละตัวจริงเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกเรื่องหนึ่งทำไมพี่หน่ง

หลายคนสงสัยว่าเป็นโรคลายหรือเปล่า

เราไปฟังคำตอบทั้งหมดจากพี่หม่ำเลยค่ะ
โอ้มันปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ

เพราะผมไม่ได้ไม่มีอันนี้เลยลำบาก

ไม่ได้ป่วยหรอกครับมันทำงานหนัก
มันทำงานที่ร้านมันทำทั้งวันเนี่ย

ไม่มีอะไรครับมึงพักผ่อนบ้างนะ

ไปหาหมอบอกว่าไปปกติ
โอ้ฟังแกสัมภาษณ์แล้วเพลินดีนะคะ

เมื่อวานตัวจริงหล่อมากเธอ

โตโน่ความหักเป็นจังใสเนาะ

แล้วหน้าเขาคล้ายกันมากคุณผู้ชม
ที่สำคัญล่าสุดอะไรรู้ไหมคะ

เขาไปฉลองกันเนี่ยค่ะทั้งครอบครัวสองบ้านเลย
นานทีปีหนจะได้เห็นโตโน่มุ้งมิ้งยิ้มเอิกอากนะคะ

แต่ว่าตอนนี้เรียกว่าคู่หัวใจแล้วล่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็คือสรุปเลยนะคะ ของขวัญที่โตโน่แลกให้น้องนิชา
นะคะเป็นปฏิทินโบราณมีความหมายลึกซึ้งนะจ๊ะส่วนน้องนิชานะคะก็ให้
รื่องกรองอากาศบนรถค่ะ เพราะว่าโตโน่เขาเพิ่งเพิ่งซื้อรถใหม่มา มันหวานขนาดไหนไปฟังสัมภาษณ์จากไอโต้

หาที่ไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับก็เลยนึกถึงเขาก็เลยเอามาจับฉลากครับ นี่ไงความรักที่มันแบบลึกซึ้งเนาะ ต่อไปนะคะ เรียกดิฉันว่านิ
ค่ะ ทุกอย่างที่พี่โตโน่เห็นจะนึกถึงเรา อ๋อจะเปลี่ยนเป็นนิชาอีกแล้ว
ตลอดเลยโอ้เลิศคู่นี้ วันก่อนยังเป็นคิมเบอร์รี่วันนี้จะเป็นนิชางงแล้วแม่ เราก็อยู่ด้วยความมโนไงคะเราเป็นได้ทุกคนค่ะ